เขาบอกว่าเขาไม่ไหวเห็นภาพนี้กลัวเหลือเกิน
ดูสิถ้าเกิดว่าเป็นคุณเจอเป็นกองขยะอยู่ในถุงแดง

มันล้นออกมานอกโรงพยาบาลแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าอุ้ยนี่มันจะแพร่เชื้อหรือเปล่า
คุณล้นเยอะมากนะล้นหลายถุงนะ
ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็เลยถ่ายรูปนี้ไว้แล้วก็โพสต์เลย
แล้วคิดดูสิคนที่เดินผ่านไปผ่านมาสัญจร
เขาก็หวาดภาวะนักข่าวของเราค่ะ
ก็ภาวะเหมือนกันลงพื้นที่ไปที่จุดนี้
จุดที่วางขยะซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลหนองไผ่
เพชรบูรณ์นะคะคืออยู่หลังอาคารผู้ป่วยตึกห้าสิบปี
ทางเข้าบ้านพักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วเจอเป็นถุงขยะติดเชื้อ
ถุงขยะสีแดงแบบนี้ค่ะล้นออกมาจากที่เก็บจริง
แล้วลองดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนักข่าวของเราพยายามซูมภาพดู
บอกว่าอู้ข้างในก็พวกสำลีแมสเข็มฉีดยา
อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้วทีนี้ถามคนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยนะ
เขาก็บอกว่าขยะที่มันล้นออกมาจากที่จัดเก็บจนต้องมาตั้งข้างถนนเนี่ย
มันเป็นมาหลายเดือนแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขยะติดเชื้อนี้
มันจะเชื้ออะไรเชื้อโควิดหรือเปล่าแล้วมันจะอันตรายต่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไหม
ดังนั้นอยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเร่งกำจัดให้ถูกวิธีนะคะ แล้ววันนี้นักข่าวของเราค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งถามว่าเอ๊ะภาพมันเปลี่ยนไปไหมมีการแก้ไขหรือยัง
คุณหมอสมรัฐศรีตระกูลนะคะ
ซึ่งทางผอก็ชี้แจงว่าที่โรงพยาบาลมีขยะติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลเองรับผู้ป่วยโควิดมาดูแลเยอะ
และประกอบกับบริษัทที่รับกำจัดขยะติดเชื้อเนี่ย

มันก็เลยมีขยะติดเชื้อตกค้างอยู่
แล้วพอรู้ปัญหาแบบนี้โรงพยาบาลแจ้งไปยังบริษัท
ที่รับกำจัดขยะที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะ
ว่าคุณถ้าคุณมาเก็บอาทิตย์ละสองครั้งมันไม่พอ
เพิ่มได้ไหมเพิ่มอีกสักวันหนึ่งเป็นอาทิตย์ละสามครั้งได้ไหม
ก็น่าจะช่วยลดปริมาณขยะติดเชื้อที่มันล้นมาแบบนี้ได้นะคะ
ซึ่งขยะติดเชื้อจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย
โรงพยาบาลเขาจะให้เจ้าหน้าที่นะบรรจุแล้วก็ปิดปากถุงอย่างดีเลย
เอาไปตั้งไว้ห่างจากจุดที่คนมาใช้บริการที่โรงพยาบาล
รวมถึงบริษัทที่เขามาเก็บขยะติดเชื้อ
ก็จะใช้รถที่มีการขนส่งแบบปลอดภัย
เอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีคือเอาไปเผาทำลายที่โรงงาน
นครสวรรค์ขอให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชน
มั่นใจได้เลยว่าขยะเหล่านี้จะไม่แพร่เชื้ออย่างแน่นอนนะคะ